คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
ทำเอาช่างหน้าช่างผมที่อยู่ในรถหวาดภาวะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนสักประมาณตีสองกว่า
คือต้องบอกว่าช่างแต่งหน้ากับแฟนเนี่ยนะคะแฟนผู้ชายเนี่ยเขาก็ขับรถไป
กำลังไปรับช่างทำผมอีกคนนึงที่เป็นสาวสองก็ขึ้นรถมาด้วยกัน
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าทำผมให้กับเจ้าสาว
ปรากฏว่าเขาเจอเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ระทึก
ผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคะขับรถมาแล้วก็มาไล่ชน
ตะโกนทวงจะเอาคนของเขาคืน
งงสิคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูกล้องในรถคันนี้หน่อยค่ะ

เข้าใจผิดแล้วแหละ คืออะไรอะโอ้นะ พี่ พี่หนูเป็นช่างแต่งหน้า ครับ ครับ พี่แล้วพี่ไปทำอะไร ผมจะไปแต่งหน้า
ไม่มีใครครับ
พี่พี่เข้าใจผิดแล้ว พี่เข้าใจผิดหรือเปล่าหนูเป็นช่างแต่งหน้านะ ครับพี่เข้าใจผิดแล้ว

เสียงฝั่งผู้หญิงที่เป็นช่างแต่งหน้าที่นั่งมาด้วยกันกับแฟนนุ่มเนี่ยเสียงสั่นไปหมดเลย

พี่หนูเป็นช่างแต่งหน้านะพี่เข้าใจผิดแล้ว
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นแล้วเขาก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เตือนภัยกัน
บอกว่าเกิดขึ้นตอนตีสองครึ่งเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาเนี่ยนะคะ
แหมเลิกงามยามดีเจ้าสาวหลายคู่เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าสาวหลายคู่เขาเลือกแต่งงานในวันนี้
แล้วเนี่ยค่ะทางช่างแต่งหน้ากับแฟนนุ่มเนี่ยขับรถจะไปแต่งหน้าเจ้าสาวที่ดำเนิน
แล้วก็แวะรับทีมงานก็คือช่างทำผมที่แถวหน้าวัดสอนประดิษฐ์วราราม ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ตอนนั้นน่ะขับรถออกจากซอยวัดแล้วเจอเก๋งคันนี้เก๋งสีบรอนเนี่ยจำทะเบียนได้ด้วยคุณผู้ชม
ทะเบียนพอพานฮอนคูกสี่หนึ่งหกสองกรุงเทพเขาขับตามมาแบบเร็วเลยนะปาดหน้าชนท้ายชนซ้ำด้านข้างแบบคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลยอะ
แล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นคนในรถพยายามบอกว่าพี่ผิดคนแล้ว หนูว่าเป็นช่างแต่งหน้าทีนี้ค่ะคุณผู้ชมจากคลิปนี้นักข่าวของเราก็เลยลงไปที่พื้นที่จุดที่เกิดเหตุค่ะครับ
อยู่ที่ตำบลโพหักอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีคือไปถึงที่บ้านของฝั่งผู้เสียหายเนี่ยนะคือคุณพัชรีจุเครือคนโพสต์แล้วก็แฟนหนุ่มที่ขับรถมาในวันนั้นคุณไพลินผึ่งผันนะคะ
ทั้งสองคนเนี่ยเขาเล่า ให้ฟัง บอกว่าตอน ที่เขา ขับรถออกมา จากซอยบ้านของช่าง ทำผม เพราะว่าไปแวะรับช่างทำผมอะก็ให้นั่งด้านหลังเนี่ยนะคะ แล้วจู่ๆเนี่ยฝั่งรถเก๋งคันนี้เขาขับมาแล้วก็มาปาดหน้า ทีนี้มาจอดเทียบเลยนะตะโกนบอกอะเหมือนกับแบบเอาคนของกูคืนมาแบบนี้ทุกคนในรแล้วแล้วทางประกันเขาประเมินค่าเสียหายมาเท่าไหร่ กันเนาะถงงเลยคนของเขาคือใครแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะขับรถหนี
ว่าคิดว่าเมาหรือเปล่า หลังจากนั้นรถสีบอลคันนี้ไม่หยุดค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิป คือเขาตัดสินใจขับจี้ชนท้าย ขับรถชนเออของฝั่งผู้เสียหายเนี่ยฝั่งขวา จนรถเนี่ยได้รับความเสียหายเมื่อกี้เห็นที่ดูชี้ร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ดังนั้นเดี๋ยวไปฟังแฟนคู่นี้หน่อยค่ะเขาเล่าเหตุการณ์นะคะ
ขับรถหนีมาเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แล้วเขาเมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้
ตอนนั้นมีอาการยังไงมีอาการมึนเมาไหมหรือว่า อืมผม
ผมก็รู้สึกนิดนะผมว่าคิดว่าอาจจะมี
ตอนที่เราเขารถกระจกลงที่ว่าเทียบข้างเราเลยเขาเขาตะโกนออกมาว่ายังไง
เขาตะโกนมาว่าเขาขอคนของเขาคืน

แล้วเราบอกเขาว่ายังไง
ตอนนั้นเหมือนผมบอกว่าเออไม่ใช่นะพี่พี่ประมาณว่าเหมือนแบบมันไม่มีคนของพี่ในนี้นะอะไรอย่างเงี้ย

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมพอหลังจากเกิดเหตุเอาจริงนะทั้งคู่เนี่ยภาวะเลยอะ
นั่นน่ะสิกลัวว่าแบบมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นอีกไหม
ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
แล้วทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยนะคะฝั่งช่างแต่งหน้าเนี่ยบอกว่าตอนนี้ตำรวจติดต่อแจ้งมาแล้วนะ
บอกว่าคู่กรณีคือคนที่ขับรถมาเบียดมาชนเนี่ยนะเข้ามามอบตัวแล้ว
ก็เลยถามไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาขับรถมาชนรถเราทำไม
ฝั่งคู่กรณีบอกว่าอ๋อผมเข้าใจผิดอะ เข้าใจผิดเนี่ยแล้วบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเจอจะชดใช้ค่าเสียหายให้
แต่ฝั่งคุณพัชรีเนี่ยฝั่งผู้เสียหายเขาบอกว่าเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเข้าใจผิดเนี่ย
หนูเปิดกระจกแล้วเห็นไหมแฟนหนูน่ะเขายังเอาแมสลงมาอยู่ใต้คางอยู่เลยคือก็เห็นหน้านี่
แล้วบอกว่าเราคือช่างแต่งหน้าพี่จำผิดคนแล้วทำไมยังไม่หยุดอะทำไมยังขับตามมาไล่ชนอีกอะ
อยากรู้มากเลยว่าเพราะอะไรนะคะเพราะว่าตอนนี้เอาจริงเธอรู้สึกภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ถ้าถามว่ายังโกรธคนร้ายไหมตอนนี้ก็คือยังโกรธอยู่นะคะเพราะว่าคือเขามาชนเราโดยที่แบบ
เรายังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแล้วรถเราก็เสียหายเยอะแถมคือรถเราต้องใช้ต้องใช้งานอยู่ทุกวันนะคะ
คือแล้วคือแบบทำให้เราตกคือเราตกใจตกใจแล้วคือตอนนี้ก็เหมือนแบบอารมณ์แบบยังช็อกอยู่อะค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็เธอบอกไงว่าต้องใช้รถใช้งานอยู่ตลอด อะคุณ คือเป็นช่างแต่งหน้า ถอยไว้โทษเลยหรือว่ายังไง
หอบหิ้วอุปกรณ์แปลงเปิงต่างถ้าเกิดว่าไม่มีรถทำยังไงให้ลากกระเป๋าไปอย่างนี้เหรอมันก็ไม่ได้นะคะ
ฝั่งผู้เสียหายด้วยแล้วก็ฝั่งรถเก๋ง ที่ขับมาชนด้วยให้ มาคุย มาเจรจากัน แล้วแล้วทางประกันเขาประเมินค่าเสียหายครับป้า
ตอนนี้เลยเดี๋ยวให้เคลียร์เรื่องค่าเสียหายด้วยคืบหน้ายังไงเดี๋ยวติดตาม
ได้นะคะ เพราะว่าก็ลดกระจกลงมาให้เห็นหน้าแล้วว่า ใช่
มีผู้หญิงคนที่เขาต้องการอยู่ในรถเลย